อีกแล้วนะคะหลังจากที่สวบคแถลงออกมา

ไงคือสงการปีนี้อุตส่าห์คือ
เอาที่กดออกมาตอนแรกนี่ก็ทำอะไรไม่ได้มากแล้วอะ

เอามาดูเรื่องมาตรการแล้วก็เรื่องสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันหน่อยนะคะ
นะคะเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะรู้อยู่
ตอนนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าตัวเลขวันนี้เนี่ย๑เก้าสิบสี่รายแล้ว
มีความเป็นไปได้สูงมากที่อาจจะต้องมีการเพิ่มมาตรการให้เข้มข้นมากขึ้น

นายกเนี่ยโกรธเกรี้ยวมากออกมาตำหนิเลยบอกว่า
เนี่ยกลุ่มคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ความสุขส่วนตัวไม่เห็นแก่ส่วนรวมอะ
เป็นต้นเหตุของการแพร่ระบาดครั้งนี้แล้วมันมาระบาดก่อนสงกรานอีกแล้วอะ
ฟังเสียงนายกนะคะ นี่รัฐบาลก็หวังว่าเออในช่วงสงกรานต์เราจะมีความ
สุขมันก็เกิดขึ้นมาอีกจนได้ ทั้งนี้อะไรนี่คือคน ต่อให้เรามีมาตรการอะไรก็ตามถ้าคนยังไม่ปฏิบัติตาม
ยังไม่มีจิตสำนึกในความรับผิดชอบร่วมกัน มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
นี่ค่ะนายกอารมณ์ดีไม่ได้ไม่นานเอาอีกแล้วขมวดคิ้วอีกแล้วอะนะคะ
อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงอีก
ตั้งประมาณเขาบอกมีประมาณสามคน
และหลังจากนั้นก็ไปเข้าประชุมด้วยนะ
อ่าใช่แต่เดี๋ยวเรามีคำชี้แจงด้วยนะ

สื่อก็ถามว่าอ้าวนายกอย่างนี้ยังไงดีอะ

นายกบอกพิจารณาอยู่ค่ะอ่า

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ

ทบทวนมาตรการต่างอีกครั้ง

มันจะกลายเป็นช่วงเวลาการระบาดโควิดในประเทศไทย
ย้ำถ้าคุณยังคิดถึงความสุข

คำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม
ส่วนสัปดาห์นี้ถ้าสถานการณ์การระบาดมันแย่ไปกว่านี้อีก
เป็นไปได้สูงมากจริงที่จะต้องมีมาตรการควบคุมโรคที่เข้มข้นขึ้น
เพื่อให้เทศกาลสงกรานในสัปดาห์หน้าเป็นสงกรานแบบปลอดโรคและปลอดภัยนะคะ
ส่วนเลขาธิการสมชในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการ
ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า บอกว่า
ตอนนี้เชิญกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หารือเรื่องการแพร่ระบาดล็อตใหญ่ที่เกิดขึ้นล่าสุดแล้ว
เดี๋ยวจะมาดูแนวทางกันว่าจะต้องทำยังไงต่อไป
แต่เบื้องต้นเห็นมีกระแสข่าวออกมาว่าจะเคอร์ฟิลล์หรือเปล่า
ย้ำนะคะว่ายังไม่มีมาตรการเคอร์ฟิลล์ค่ะ
สำหรับตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
มีทั้งหมดสองคลัสเตอร์ใหญ่หรือว่าสองกลุ่มใหญ่นะคะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มสถานบันเทิงย่านทองหล่อเอกมัย
อย่างที่บอกว่ามีกระแสข่าวออกมาว่ามีบุคคลระดับรัฐมนตรี
ไปเที่ยววันที่ยี่สิบห้ามีนาคม
แล้วก็ไปเจอว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ในห้องเดียวกัน
แต่รัฐมนตรีรายนี้ยังคงทำงานตามปกติ

คนส่งไลน์มาถามเยอะมากว่าใครเหรอเขาคือใคร

เพราะว่ามันก็มีชื่อหลุดเล็ดรอดออกมาบ้าง

นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมออกมาชี้แจงยืนยันบอกว่า
อ๋อผมไม่ใช่นะครับอ่าผมไม่ได้ไป
ไม่ใช่ผมที่เป็นกระแสว่าไปเที่ยววันที่ยี่สิบห้ามีนาคม
แล้วก็ไปอยู่ห้องเดียวกับคนที่ติดเชื้อ
ส่วนรัฐมนตรีที่อยู่ในข่ายต้องสงสัยอีกคนนึงคือนายสุพัฒนพงศ์พันธ์มีเชา
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ
ที่ว่าไปร่วมงานเลี้ยงกับเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย
ที่คือท่านทูตติดโควิดสิบเก้าไง อ่า ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
สอบสวนโรคแล้วไม่มีรัฐมนตรีคนไหนไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อนะ
แล้วก็ไม่มีรัฐมนตรีคนไหนติดโควิด สิบเก้า จากเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นด้วย
แต่ถึงแม้จะออกมาแบบนั้นแล้วเนี่ยแหมบางคนแสดงอาการบางคนไม่แสดงอาการ
มันไม่รู้จริงเนาะแล้วระยะเวลาเนี่ยยี่สิบห้ามีนาคมจนถึงตอนเนี้ย
ยังไม่ทันได้แสดงอะไรออกมาเลย
ล่าสุดกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมเขาออกประกาศเลย

เพราะมีบุคลากรกรมการศาสนาติดโควิดหนึ่งราย
แล้วก็มีรายงานว่ามีการไปปฏิบัติงานร่วมกัน
กับนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ส่วนอีกหนึ่งคลัสเตอร์เป็นคลัสเตอร์ของเรือนจำ
ใช่ค่ะที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะคะมีผู้ติดเชื้อสะสมรวมหนึ่งร้อยยี่สิบราย
เป็นผู้ต้องขัง เก้าสิบห้า รายและเจ้าหน้าที่ ยี่สิบห้า ราย
แล้วนึกถึงสภาพสิเขาอยู่ด้วยกันนะคะ

และถ้าพรุ่งนี้ล่ะประกาศเพิ่มไหมนอกจากเก้าสิบห้า
นั่นน่ะสิคือวันแรกพุ่งมาเป็นร้อยแล้วอะ
กรมราชธรรมนะคะประกาศงดเยี่ยมเลย
งดเยี่ยมผู้ต้องขังหนึ่งเดือนค่ะ
งดเยี่ยมในเรือนจำทุกแห่งทั่วประเทศด้วยนะ
ไม่ใช่เฉพาะที่นราธิวาสเท่านั้นนะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
ซึ่งญาติผู้ต้องขังสามารถซื้อของหรือเยี่ยมผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนซ์
หรือช่องทางก็คือแอปพลิเคชันไลน์เท่านั้นนะคะ
เรื่องนี้ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าการแพร่ระบาดในเรือนจำนราธิวาส
เหมือนที่เคยใช้ที่สมุทรสาคร
ซึ่งคาดว่าน่าจะควบคุมโรคได้ภายใน ยี่สิบแปด วัน
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่จำกัดด้วยนะคะ
ขณะที่จำนวนผู้ที่มีความเสี่ยงสูงในคลัสเตอร์นี้มีจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน รายค่ะ
อยู่ในระหว่างการกักตัวที่บ้านทำการตรวจเชื้อต่อไป
ส่วนเรื่องของวัคซีนจะมีการฉีดวัคซีนให้กับเจ้าหน้าที่ในเรือนจำทุกคน
และเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้านสาธารณสุขต่อไปด้วยค่ะ
โอ้โหตอนนี้คลัสเตอร์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นพร้อมพร้อมพร้อมกัน

เขาบอกว่าคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นจากที่สถานที่ท่องเที่ยวสถานบันเทิง
มันเกี่ยวเนื่องไปอีกเจ็ดจังหวัดด้วยนะคะ
ล่าสุดเชียงใหม่บอกว่าเจอแล้วสี่รายนะคะ
คือช่วงนี้คนเดินทางกันเยอะเพราะว่าเพิ่งจะเปิดให้เดินทางกัน
ก็เลยไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ ไปไหนยังไงกันมาบ้าง

ที่ภูเก็ตเองก็เห็นแววเหมือนกันว่ามี

พรุ่งนี้น่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ที่ตอนนี้ไปอยู่ที่จังหวัดไหนบ้าง